เหตุการณ์พระคลั่งครับคุณผู้ชมและพี่มิ้วครับ

ก่อเหตุคือใช้มีดเนี่ยฟันชาวบ้าน

ระหว่างทางมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด

ไม่จ่ายเงินเอากันไกลแทงเจ้าของร้านน้ำมันบาดเจ็บอีกครับ

เขาก็เลยต้องป้องกันตัวเองครับ
ไอ้มาจะบ้านไหนนี่ครับ ไทยไปไทยไปไทยไป เป็นปอบครับสายปอบ ผมเล่นหนีมา โทรหาผู้ใหญ่บ้านนี่

ดูพฤติกรรมก็เดาไม่ยากนะคะ

ก็คงจะเมา แต่เมาน่าจะเมามากกว่า
อะไรอะเมาเหล้าเมายาเมาอะไร

และในมือของเขานี่ถือมีดไว้ตลอดเวลา

คือเอาของมีคมไปทิ้มแทงทำร้ายชาวบ้านครับ

เมื่อกี้นี้ที่เห็นเนี่ยคือในมือเขาถือแก้วน้ำใช่ไหมครับอีกมือหนึ่งถือมีด
แล้วก็เดินเข้าหาชาวบ้าน อมน้ำไว้แล้วพ่นเหมือนกับพ่นน้ำมนต์
นะครับทำทีพ่นน้ำมนต์ถามว่ามาจากวัดไหนไม่ตอบครับ
สักพักหนึ่งมานั่งอยู่ริมถนนโวยวายอีกครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลกุดดินจี่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ตำรวจสภนากลางรับแจ้งครับว่ามีพระใช้มีดยาวประมาณสักสิบเซนติเมตร
ก่อนหน้านั้นแทงคุณตาบุญจันทร์อายุ แปดสิบสอง บาดเจ็บมือซ้ายครับ
แล้วก็ไปชิงมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไประหว่างทางเนี่ยมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดครับ
นี่ฮะคุณตาที่โดนแทงมือซ้ายบาดเจ็บเลยนะครับได้มอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านไปขี่ไปน้ำมันหมด
แวะร้านที่เขาขายน้ำมันซื้อน้ำมันเบนซินสองขวดครับเติมใส่รถ
อ้าวแล้วไหนตังค์ล่ะคุณ
พระไม่มีจ่ายเอากันไกลแทงแขนซ้ายอีกครับแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปครับ
นี่ฮะเจ้าของร้านขายน้ำมันนะแขนซ้ายบาดเจ็บ
ติดตามล่าตัวพระที่ก่อเหตุมีอาการคุ้มคลั่งเนี่ยนะครับ
และคุมตัวได้กลางถนนสายนาคำไฮกุดดินจี่ครับ
ทราบชื่อว่าพระนพรัชอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คุมตัวได้พร้อมกับมีดและกันไกลที่ใช้ก่อเหตุ
ตอนจังหวะที่จะเข้าล็อกตัวนั้นต้องใช้ไม้งามสยบคนคลั่งด้วยนะ ครับ ค่ะ
กว่าจะจับกลุ่มตัวได้ คุยกับคนเจ็บหน่อย
คุณตาบุญจันทร์อายุ แปดสิบสอง ปีบอกว่า
วันนี้ญาติญาติทำพิธีเรียกขวัญครับ
หลังจากที่โดนมีดฟันจนบาดเจ็บ
แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้คุณตา

หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วประมาณบ่ายโมง
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปซื้อของที่ตลาด
เจอพระนพรัชเดินอยู่ก็เลยถามว่า
จะไปไหนล่ะคุณไปด้วยกันไหม
พระนพรัชตัดสินใจขึ้นนั่งซ้อนท้ายครับ
ไปด้วยกัน มอเตอร์ไซ คันนี้นะฮะที่คุณตาเขาขี่เนี่ย เมื่อวัน ไปขี่ คันนี้ไป
ระหว่างทางก็เลยถามว่าเอ๊ะบวชอยู่วัดไหนล่ะท่าน
ปรากฏว่าจู่พระนพรัชหงุดหงิดเฉยเลยครับ
หงุดหงิดกับคำถามเหรอคะ หงุดหงิดกับคำถาม
บวชอยู่วัดไหน บวชอยู่วัดไหนหงุดหงิดเลย
และจะไปวัดไหนยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่

พอขี่รถไปถึงบ้านท่าอุทัยครับจู่ๆพระนพรัตน์บอก
หยุดเลยหยุดเลยพอแล้วพอแล้วจอดจอด
โมโหแล้วอยากฆ่าคน
อยากฆ่าคนพูดขึ้นมาแบบนี้คุณตาตกใจเลยฮะ
หลังจากนั้นชี้หน้าคุณตาและตะโกนด่าอยากตายไหม
ในมือพระนพรัชเนี่ยถือมีดอยู่ด้วย
คุณตายกมือไหว้เลยครับบอกว่าไม่อยากตายตาไม่อยากตายจ้ะ
พระนพรัชครับยังไม่หยุดฟันมีดลงมา
โดนที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาก่อน

คราวนี้คุณตาสวมใจเสือฮะ
เอามือเข้าไปรับมีดยื้อแย่งครับ

มือซ้ายเย็บไปหกเข็มครับพี่มิ้วและคุณผู้ชม
ระหว่างที่ขี่รถไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าพระนพรัชวิ่งมาขวางหน้ารถอีก
เลยตัดสินใจยูเทิร์นกลับรถครับ

เขาไปเอามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน

จังไหนไปที่ไปให้ยินกลับ
ฟันหน้ารถ แต่ลุงสิฟันหัวคนในบัดนี้ว่าซั่น มีมีดขึ้น ผมก็เลย กำมีดโอ้กำแขนกำแขนแย่นล่ะ กำแขนแย่
คนแรกครับผู้เสียหาย
ในขณะที่เจ้าของร้านน้ำปั่นครับร้านน้ำปั่นนี่คือร้านที่มีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วพระนพรัชเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ก็เลยขี่ไปเฉยเลย
ที่ร้านน้ำปั่นเนี่ยนะฮะมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
รู้ข่าวว่ามีพระทำร้ายร่างกายชาวบ้าน ทุกคนต่าง ระวังกันเลยครับวันเราอยู่
และสักพักหนึ่งปรากฏว่าเห็นพระรูปหนึ่งเดินมาครับ
จากถนนบ้านโนนสวัสดิ์ผ่านมาหน้าบ้าน น่าจะใช่แน่ๆพระรูป นี้อาการแปลกๆนะฮะ ค่ะ
นุ่งห่มผ้าเหลืองก็ดูไม่ค่อยจะ เรียบร้อยด้วย ถืออาวุธด้วย อืม แพง
วิ่งเข้าบ้านครับปิดประตูหน้าต่างครับ
แล้วปรากฏว่าพระรูปดังกล่าวมาเขย่าประตูบ้านเห็นว่าเปิดไม่ได้
ตาของพระเหลือไปเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดเอาไว้แล้วกุญแจเสียบคาไว้ที่รถพอดีครับ
ก็ชิงรถไปเลย ค่ะชิงมอเตอร์ไซคันนี้ไปเลยจอดคากุญแจเสียบเอาไว้แบบนี้ครับ
ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันจับตัวพระที่ก่อเหตุ
ในขณะที่เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่พระชิงไปเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเขาขี่รถมาจอดที่ร้านน้ำปั่น จอดเอาไว้แป๊บเดียว
หันไปอีกทีอ้าวรถถูกพระขโมยไปแล้วครับ
จะวิ่งตามก็วิ่งไม่ทันครับจนกระทั่งสุดท้ายพอพระถูกคุมตัวได้
รถเลยถูกตามกลับมาคืนเจ้าของได้ในที่สุด
ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งในขณะที่อีกหนึ่งคน
ครับพี่มิ้วคุณ ผู้ชมถ้าจำกัน ได้ คือเจ๊ เจ้าของร้านขายน้ำมันนะฮะ นี่ คือหนึ่ง ในการ ชม เขียว

บอกว่าเติมน้ำมันเบนซินสองขวดเอากันไกลมาจี้
บังคับให้เติมให้เร็วเติมเสร็จไม่มีตังค์จ่ายครับ
หลังจากนั้นทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านอีกต่างหาก

โดนกันไกลฮะจังหวะที่เข้าไปช่วยลูกชายแล้วก็ยายที่อยู่ในบ้านอะ
เจ็บกันหลายคนเลยอะจาก พระรูปเนี้ยใช่ครับ
พระนพรัตน์ผู้ก่อเหตุให้การวกไปวนมาครับ

แห่งหนึ่งในตำบลอุทัยสวรรค์นะฮะ

แล้วก็มีพระในวัดเนี่ยเป็นปอบ
จะมาทำร้ายเขาเขาอยู่ไม่ได้ครับต้องหนีออกมา
แล้วสาเหตุที่ใช้มีดใช้กันไกลทำร้ายคน
อ้างว่าเห็นว่าเป็นปอบจะมาทำร้ายเขา

คุมตัวส่งโรงพักสพนากลางครับ

กรณีเติมน้ำมันเบนซินแล้วไม่มีตังค์ จ่าย ค่ะ

ส่วนเรื่องว่าเมาอะไรมานั้น
จะมีสารเสพติดหรือไม่อย่างไรต้องตรวจสอบ
ถ้าเจอก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมดำเนินคดี

แต่ถ้าโดนข้อหาขนาดนี้ก็คงจะต้องศึก

ใช่ครับอ้าว ก็ต้องไปตรวจสอบอีกนะคะ

ก็ต้องเพิ่มข้อหาดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปอีกด้วยครับ
หลอนยาแล้วฮะไม่น่าจะมีปอบสิงใครแล้วครับ ค่ะ